ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้มีเรื่องราวของการแห่นาคโหดแห่งเดียวในประเทศไทย
แล้วก็เรื่องของกุ้งแล้วก็หอยสดจากธรรมชาติมานำเสนอครับ
ไปที่บ้านโนนสลาวตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
หมู่บ้านที่ได้ชื่อว่ามีประเพณีแห่นาคโหดหนึ่งเดียวในเมืองไทย
ปีนี้มีนาคเข้าร่วมบวชสิบเอ็ดองค์
จากคำบอกเล่าทราบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นาคโอดขวัญกล้า
ชาวบ้านโนนสลาขณะนั่งเสลียงแห่รอบหมู่บ้าน
ระยะทางกว่าสองกิโลได้สั่งให้โยกและโยนตัวเองไปมาตลอดทาง
ต่อมาคนรุ่นหลังจดจำและสืบสารจนกลายเป็นประเพณีของชุมชนที่มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยเทศมาเที่ยวชมจำนวนมาก
หลังการแห่นาคเข้าวัดสภาพของนาคแต่ละองค์ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นายสะดุดีพุทธังนายอำเภอโกสัมภีนครและเพื่อนข้าราชการลงพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเพชรชมพู
ก่อนช่วยกันนำอุปกรณ์ลงจับกุ้งกล้ามกราม
ที่ทางอำเภอเคยแจกจ่ายให้ชาวบ้าน
นำมาปล่อยเมื่อต้นเดือนมีนาคม
ไหนว่าเป็นการมาตรวจขนาด
จากนั้นท่านนายอำเภอขอให้ชาวบ้านทดลองเผากุ้ง
เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงาน
ลิ้มชิมรสกุ้งกล้ามกรามว่าจะอร่อยแค่ไหน

ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลกินกุ้งกล้ามกราม

ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสาม พฤษภาคม
ณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมือง
เพื่อเป็นการร่วมส่งเสริมอาชีพเกษตรกร
และกระตุ้นเศรษฐกิจของท้องถิ่นอีกด้วยครับ

ผลจากโครงการรักของรักป่ารัก

หอยขาวหรือหอยตลับในคลองเกาะนก
หมู่สามตำบลคองขุดอำเภอเมืองสตูน

ล่าสุดเทศบาลได้เปิดให้คนในชุมชน
สามารถเข้ามางมหาหอยได้อย่างเต็มที่

ชาวบ้านจะเข้ามาหาหอยกว่าหนึ่งร้อยคน
หอยที่ได้นอกจากจะใช้ปรุงอาหารประเภท
ต้มผัดแกงทอดรับประทานในครอบครัวแล้ว
ที่เหลือยังแบ่งขายให้แม่ค้า
ที่มารับซื้อถึงที่

เป็นการสร้างรายได้สู่ชุมชนจริงครับ